ก็น่าจะเป็นต้นเหตุมาจากเรื่องของความหงุดหงิดอารมณ์เสียโมโหหัวร้อนอะนะ

สองสามีภรรยานะคะเขาไปจอดรถในที่ห้ามจอด
ก็เลยถูกตำรวจล็อกล้อเท่านั้นค่ะไม่พอใจ
หัวร้อนด่าทอตำรวจเสียหายหาย
สุดท้ายเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันก่อนค่ะ
ไปไปคุณออกไปคุณออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ร้อยเวรมาไป อะได้รอร้อยเวร

เขาจะจับเขาจะ
จับอย่างเดียวเขาก็คือจะให้เราไปจ่ายต่อให้มึงมีใบขับขี่

บางคนก็บอกว่าตำรวจจราจรกับประชาชน

พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่นะคะ
แต่งานนี้ตำรวจเขานิ่งเขาเงียบ
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปจัดการที่โรงพัก
ก็เลยยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้
ก็ได้ดูเป็นหลักฐานได้ดูข้อเท็จจริงเนี่ยนะคะ
ช่วงที่เปิดคลิปให้ดูแล้วเป็นเสียงตู๊ดเนี่ย
คือคำหยาบคายนะหลายครั้งเลยที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ก็คือเป็นเหตุการณ์ขณะที่นายกิตติ
กิจพิพัฒน์นาคสู่สุขเป็นผู้ชายช่างสักลายนะคะ
ส่วนผู้หญิงคือนางสุธิตายิ้มบุภา
เป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นสองสามีภรรยากัน
เขาก็กำลังต่อว่าด่าทอดาบตำรวจสุวิทย์จิล
ผู้บังคับหมู่งานปราบปรามช่วยงานจราจรสภบางบัวทอง

ดาบตำรวจนายนี้ต้องเดินหนีไปอีกฝากหนึ่งของถนน
ไม่พอนะสองคนนี้ก็ยังเดินตามไปต่อว่า
ตำรวจก็เลยเอาล่ะงั้นขอยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็แจ้งให้ร้อยเวรมารับตัวไปดำเนินคดี
ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางดาบตำรวจเนี่ย
ได้มีการนำคลิปไปแจ้งความ
ตำรวจแจ้งความเองนะฮะ
นำคลิปนี้นะครับไปแจ้งความนะครับ
ในข้อหาที่ทั้งสองคนนี้ถือว่า
หมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่

ไปล็อกล้อรถยนต์ที่จอดห้ามจอด
และออกใบสั่งให้ไปเสียค่าปรับ
ทีนี้ตำรวจบอกหมินประมาทนี่นะ
เลยแจ้งความเพื่อจะจับทั้งสองคนนี้เองเลย

เล่นเอาสองสามีภรรยาคู่นี้คือคอตกเลยอะ

แต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย

อยู่ที่บริเวณหน้าร้านศึกษาพันธ์บางบัวทองตะมนต์สโนลอย

คือดาบตำรวจสุวิทย์ออกตรวจการจราจร
กไก่บใบไม้เก้าหนึ่งศูนย์ห้ากทม.
จอดในที่ห้ามจอดเนี่ยคุณผู้ชมเห็นเลยว่าขาวแดง

ก็คือจุดนี้มันจอดไม่ได้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าตำรวจไปดูแล้วเออถ้ามีเจ้าของรถก็ยังพอตักเตือนได้
แต่พอไปดูแล้วไม่เจอคนอยู่ในรถ
ตำรวจก็เลยเขียนใบสั่งล็อกล้อที่ล้อหน้าด้านขวานะคะ
สักพักหนึ่ง นายกิติกิจพิพัฒน์นี่แหละค่ะก็เดินมา
แล้วก็ต่อว่าตำรวจอย่างรุนแรง
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า นางสาวสุธิตาคือฝ่ายผู้หญิงเนี่ย
เขาพาลูกมาซื้ออุปกรณ์การเรียนที่ร้านศึกษาพันธ์นี่แหละ

แต่ทีนี้ฝ่ายหญิงพอลงรถไปแล้วลืมกระเป๋าสตางค์ ใช่ ค่ะ จริงๆฝ่ายชายจะนั่งรออยู่ในรถสตาร์ทรถรออยู่นะฮะเผื่อ มีตำรวจตำรวจมานะครับก็จะได้ขับออกจากจุดตรงนี้ แต่เพอลืมกระเป๋าสตางค์ก็เลยให้ลูกมาตามพ่อให้พ่อเอากระเป๋าเนี่ย
ลงไปก็เลยไม่มีใครอยู่ในรถในช่วงนั้นนะคะ

งั้นลองฟังเสียงของผู้ต้องหาคุณสุธิตาค่ะ
ทั้งคู่ก็มาถึงโรงพักแล้วนะคะ

โมโหเพราะว่าคือตอนแรกสามีก็อยู่บนรถนั่นแหละ
แป๊บเดียวเองไม่ถึงห้านาทีเอง

แทนที่จะอาจจะถามแถวนั้นหน่อยไหมยังไง
คือเขาก็โมโหนะว่าไม่น่าจะโดนขนาดนี้ค่ะ
สุดท้ายเอาเชิญตัวไปโรงพัก
ตอนที่ไปโรงพักแรกเนี่ยก็ยังมีอาการฉุนเฉียวโมโหอยู่นะ
แล้วก็ญาติญาติเนี่ยมาด้วย
แต่ก็ยังไม่มีอาการสงบลง
สุดท้ายตำรวจก็ให้ดูข้อหาที่ทางตำรวจดาบสุวิทย์เนี่ยได้แจ้งข้อหาไปก็คือ
หมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
อัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
พอได้อ่านเนี่ยค่ะใบนี้ถึงกับสงบนิ่งเลยคอตกเลยนะคะ
แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เขาไม่ยอมไปพร้อมกับดาบสุวิทย์นะคือดาบสุวิทย์จะให้ไปที่โรงพักไม่ยอมไป
ดาบสุวิทย์ก็แจ้งความเรียบร้อยแล้วนะ
ก็เลยต้องให้ร้อยเวรที่โรงพักมารับตัวไปนะฮะ
แต่เป็นข้ออ้างไม่ได้นะครับไม่ว่าจะจอดแค่หนึ่งวินาทีหนึ่งนาทีห้านาทีสิบนาทีอะไรก็ไม่ได้นะฮะ
ถ้าคุณไม่อยู่บนรถแล้วตำรวจมาไม่เจอคุณ
จริงถ้าคุณอยู่บนรถตำรวจตักเตือนแล้วคุณก็เลื่อนไป
แต่ถ้าเมื่อไหร่ตำรวจไม่เจอคุณเนี่ยตำรวจล็อกล้อได้ทันทีนะเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายเลยนะครับ ค่ะ